ทีนี้ล่าสุดค่ะถ้าเกิดว่าไปดูในทวิตเตอร์เนี่ย
ทางทวิตเตอร์เนี่ยเขาก็มีการเรียกร้องออกมานะคะ
ว่านักการเมืองหายไปไหนหลังจากที่มีการควบคุมตัวแก่นำ
ล่าสุดค่ะคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำคณะก้าวหน้าก็มีการออกมา
แถลงการนะคะเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดก้าวล่วงประชาชน
ก็มีการออกแถลงการเรื่องของรัฐบาลต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม
ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันที
ก้าวล่วงประชาชนโดยคุณธนทรยืนยันนะคะว่า
การชุมนุมตลอดวันที่สิบสี่ตุลาคมเป็นการแสดงออก
ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูล
ซึ่งสถานการณ์เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยตลอดคืน
แต่มีการนำกำลังเข้าสลายการชุมนุมในยามวิการ
ซึ่งลักษณะพฤติกรรมแบบนี้คุณธนทรมองว่า
ส่อเจตนาปกปิดไม่สุจริตใจ
เพราะฉะนั้นแล้วคณะก้าวหน้าจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล
ให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกลุ่มทั้งหมด
แล้วก็ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ซึ่งไม่มีความจำเป็นใดทั้งสิ้น
นอกจากนี้ยังเอื้อให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจล้นเกิน

แล้วก็เร่งหาวิธีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชนให้เร็วที่สุด
ฉะนั้นแล้วสถานการณ์จะมีการลุกลามบานปลาย
ขยายวงกว้างการชุมนุมออกไป
นอกจากนี้นะคะยังจะต้องดูแลไม่ให้เกิดการระดมมวลชน
แล้วมีมวลชนมาปะทะกัน
ซึ่งลักษณะเหล่านี้จะเป็นการปูเงื่อนไขไปสู่การรัฐประหารค่ะ การกระทำ
ของผู้มีอำนาจในวันนี้ กำลังผลักดันประเทศไทย ให้เดินทางไปสู่
อย่างมิอาจหวนคืนได้อีก ในขณะที่ความคิดเห็

ลักษณะการกระทำของรัฐบาลแบบนี้ก็เหมือนรัฐประหารไกล
นะคะเพราะว่ามีการนำกำลังทหารเนี่ย

ทีนี้ไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะมีภารกิจพบนายหวังอี้
มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ในโอกาสการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล

ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนสถานที่นัดพบระหว่างกัน
ระหว่างนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะ
ตอนแรกบอกว่าจะไปพบที่กระทรวงกลาโหมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เปลี่ยนกลับมาที่ทำเนียบรัฐบาลตามเดิม
หลังจากที่สถานที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่สักประมาณช่วงตีห้าที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ไปดู คุณสุเทพเทือกสุบรรณหน่อย ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยอดีตแกนนำกลุ่มกปปสนะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้ค่ะบอกว่าเห็นคลิปที่ผู้ชุมนุมกระทำต่อขบวนเสด็จ
ผมตัดสินใจขอทำหน้าที่ประชาชนผู้จงรักภักดีพิทักษ์สถาบันขอเชิญชวนพี่น้องร่วมอุดมการณ์และเตรียมการ
เพื่อลุกขึ้นปกป้องสถาบันร่วมมือกันทุกฝ่ายที่มีอุดมการเดียวกันค่ะ